ชื่นชอบมากเลยนะคะแล้วก็มีอยู่หลายวงด้วยกันที่มอบความสุขกับแฟนคุณผู้ชม
ช่วงนี้เขาเปิดรัฐดูการแล้วอินทุกคักเข้าไปใหญ่นะคะ
แต่ละวงเขามีของดีของเด็ดอะไรงัดมาเอาใจแฟนเพลง
วันนี้เรารวบรวมมาให้ได้ดูแล้ว ไปติดตามจากสกู๊ปพิเศษเลยค่ะ

โลดแล่นอยู่บนเส้นทางนี้มากกว่า หกสิบ ปีแล้วนะคะ
สำหรับหมอลำระเบียบวาธศิลป์ที่สืบสารจากรุ่นสู่รุ่น
โดยทางครอบครัวตั้งใจอยากจะให้วงอยู่คู่กับแผ่นดินอีสานค่ะ
หากพูดถึงจุดเด่นของระเบียบวัฒนศิลป์แล้วก็
ต้องยกให้การแสดงลำเรื่องที่มีมาอย่างยาวนาน
รวมถึงอีกหนึ่งคนที่ตกแฟนคลับหน้าเวที
เจอกันหน้าเวที เจ็ด ตุลาคมนี้ มาม่วนนำกันเด้อจ้า
ใส่ใจในบทบาทหน้าที่ที่ได้รับ

น่าจะเป็น ด้าน ลำเรื่อง
ลำเรื่องเพราะว่าคือพ่อจะพยายามให้ให้ใส่ใจทุกบทบาท
เพราะว่าไม่ว่าคุณจะออกแค่ฉากเดียว
คุณก็ต้องให้เต็มที่กับฉากที่ฉากเดียวที่ได้รับมอบหมาย
แล้วทีนี้ก็ทำให้มันกินใจคนดูให้ได้
อีกหนึ่งตำนานที่สร้างสรรค์ผลงานสู่สายตาแฟนมาตลอด
ต้องนึกถึงวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่างแน่นอน
ปัจจุบันก็บอสโจโยมนินผู้บริหารใหม่ไฟแรง
สามารถนำวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง
แทนหมอลำเบอร์ต้นของภาคอีสาน
โดยอัตลักษณ์ของวงก็เน้นไปที่ความมัน

เดิดเอาใจแฟนคลับหน้าเวทีนั่นเองค่ะ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงกับอัตลักษณ์นะครับ
หรือเอกลักษณ์เขาเข้าก็คือ เสดิร์ดมวนซืนหาวกระชับเน้นความมวลซืนครับ แล้วยิ่ง
ผลงานเพลงดังอีก ผมว่าพี่น้อง นะครับยิ่งปีนี้ฤดูกาลนี้เราเริ่ม ปรับใหม่ของโชว์เสื้อผ้าหน้าผม
ชุดโชว์อลังการกว่าทุกปี
แล้วปีนี้ลงทุนเยอะกว่าทุกปีที่เป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาเลย
ยังคงอยู่ที่มหาสารคามค่ะอีกหนึ่งวงน้องใหม่ที่มาแรง
ต้องยกให้กับหมอลำใจเกินร้อยบอยสิริชัย
จากวันนั้นถึงวันนี้ใจเกินร้อยก็ก้าวสู่ปีที่๘

โดยมีหวานใจแอนอรดีหมอลำเน็ตไอดอล
มาเสริมทัพความม่วนให้มันเลิศยิ่งขึ้นไปอีก
โดยวงนี้เขาเน้นความเป็นธรรมชาติสนุกไปกับแฟนคลับหน้าเวที
มาดูใจเกินร้อยได้ความสดใสเนาะเราก็ได้ความสนุก ใช่

แม้กระทั่งเราเองนี่แหละสองคนหน้าเวที
ไม่เคยมีไม่เคยมานัดแนะกันว่าคำพูดเราต้องเป็นยังไงอะไรอย่างนี้
เราเรารู้แค่โอเคเรามีหน้าที่ร้องเพลงแล้วเราต้องแสดงออกไปแบบนั้น
ใช่แต่ว่าเราไม่เคยมีการนัดแนะมันก็เลยความเป็นธรรมชาติอะ
เกินร้อยแน่นอนค่ะแม้กระทั่งใจของเราเองทั้งสองคน
คือเรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่สู้เหมือนกัน
ใช่มีเลือดนักสู้มากแล้วก็ความอดทนมาก
เราคิดว่าพี่น้องหรือว่าหลายคนที่ได้มาชมหมอลำใจเกินร้อย

ด้านหมอลำประถมบันเทิงศิลป์ที่เพิ่งเปิดฤดูการไป
เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็ทำเอาแฟนขนลุกสู้กันเลยทีเดียว
เพราะจัดเต็มทั้งแสงสีเสียงได้อย่างอลังการ
โดยปีนี้ประถมบันเทิงศิลป์เดินหน้ามอบความสุขให้แฟนเต็มรูปแบบ
โดยเน้นไปที่โชว์สนุกบวกกับเอกลักษณ์และวัฒนธรรมของวง
ยืนยันเลยว่าฤดูการนี้แฟนหมอลำไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน
ทุกปีที่ผ่านมาพวกเราก็ทำหน้าที่ในการเป็นหมอลำ
การเป็นศิลปินนี่ก็คือตอบโจทย์ให้แฟนๆไม่ รู้สึกว่าตอบโจทย์ทุกปี
ก็ตอบโจทย์แต่ปีนี้พ่อคิดว่าเราก็ต้องตอบถูกอีก
น่าจะถูกใจแฟนทุกปีเราก็ไม่ทิ้งที่ว่าเราเคยทำยังไง
แต่ ปีนี้ รู้สึกว่าคนดูจะเปลี่ยนไปมั่ง
อย่างตลกเราดีเราก็ยังคงไว้
ในเรื่องโชว์เนี่ยเราก็ปรับเปลี่ยนบ้าง
เพราะว่าไปตามสถานการณ์ที่ว่าคุณทุกวันนี้เขาชอบสนุก
เขาไม่ชอบดูอืดเราก็ปรับเปลี่ยนให้สนุก